ชาวต่างชาติมีการร่วมกันปั่นจักรยานรอบโลกนะครับ
เป็นการระดมทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กกำพร้าจากเหตุการณ์ซึนามิในประเทศไทย
ใช้เวลาปั่นรวมทั้งหมด สิบสี่ เดือนครับ
ชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงาให้การต้อนรับ
คณะนักปั่นจักรยานชาวสวีเดนสามคน
และนักปั่นจักรยานจากการบินไทย สิบ คน
ในกิจกรรมปั่นจักรยานรอบโลก
เพื่อเป็นการระดมทุนช่วยเหลือเด็กกำพร้าจากเหตุการณ์ซึนามิในประเทศไทย

โดยมีนักปั่นจักรยานชาวสวีเดนสามคน
ก็คือทางด้านของนายคราววอลกาศ

ซึ่งขบวนของนักปั่นนั้นก็ร่วมกันปั่นจักรยานรอบโลกครับ
ออกเดินทางจากจังหวัดภูเก็ตถึงจังหวัดพังงา
ซึ่งก็เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานนี้

ก่อนจะร่วมกันปล่อยขบวนจักรยาน
บริเวณหน้าอุทยานแห่งชาติอ่าวพังงาในวันนี้
สำหรับขบวนนักปั่นจะออกเดินทางต่อมุ่งหน้าไปทางจังหวัดกระบี่ครับ
โดยมีชมรมจักรยานเพื่อสุขภาพจังหวัดพังงานร่วมกันปั่นจักรยานไปส่ง
จนถึงรอยต่อจังหวัดกระบี
เส้นทางการปั่นจักรยานรอบโลกในครั้งนี้เริ่มต้นจากจังหวัดภูเก็ต
ผ่านจังหวัดพังงากระบี่ตรังสตูนสงขราเข้าสู่ประเทศมาเลเซีย
สิงคโปร์อินโดนีเซียออสเตรเลียนิวซีแลนด์สหรัฐอเมริกา
และข้ามทวีปไปยังยุโรปและเข้าสู่ทวีปเอเชียทางประเทศตุรกีครับ
จากนั้นจะปั่นผ่านตะวันออกกลางจีนลาวพม่าแล้วกลับมาเข้าที่ประเทศไทย
ทางด้านของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงบราย
ปั่นจะไปสิ้นสุดที่จังหวัดภูเก็ต
คาดว่าใช้เวลาการปั่นรอบโลกในครั้งนี้ประมาณ สิบสี่ เดือนครับ